เพราะว่านายชัยวุฒิธนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยนะคะ
เขาก็ออกมาเปิดเผยว่าถ้าจากการ
อันนี้น่าคิดเขาบอกว่าจากการติดตามข่าวสารและการสนทนาบนโลกออนไลน์

ก็คงเช็คจากเฟซบุ๊คเฟซบุ๊กแหละนะคะ
เขาจัดงานเมื่อวานนี้นี่มีเชอรี่ผู้ประกาศบันเทิงไปเป็นพิธีกรด้วย
เขาบอกว่ามีคนโพสต์ข่าวปลอมเนี่ย

แค่โพสต์เนี่ยล้านกว่าคนโพสต์
แต่คนแชร์ ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะคะ นี่ไง
ซึ่งช่วงอายุของผู้โพสต์และแชร์มากที่สุดอยู่ที่

อยู่ในกลุ่มนี้สิบแปดถึงยี่สิบสี่อายุไม่เยอะ
อยากจะย้อนกลับไปแต่เขาไม่ได้ด้วยนะ ก็คือเป็นเด็กที่ที่คือ

เพราะว่าเขาก็อยู่ในโลกดิจิทัลโลกโซเชียลอะไรแบบนี้นะคะ
เขาบอกว่าสัดส่วนของอายุสิบแปดถึงยี่สิบสี่ปีก็คือห้าสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ส่วนคนที่มีความเสี่ยงในการเผยแพร่หรือว่าแบบแชร์ข่าวปลอมต่ำที่สุด

ถึงหกสิบสี่ปี ก็คือรุ่นพ่อรุ่นแม่เราอะ ไม่แต่ว่าเขาอาจจะ
ท่านมองไม่เห็นแล้ว ไม่คืออันเนี้ย ไม่แต่จะถามว่าเกิดเราดูสองกลุ่มเนี้ย
คือเอาจริงเป็นสองกลุ่มที่เล่นโซเชียลเยอะจริง

เราจะเห็นว่าวัยรุ่นเล่นเยอะกับกลุ่มนี้
กลุ่มคุณพ่อคุณแม่ที่ทุกวัน เช้ามา fake news สุขภาพทั้งหลาย
ก็จะแบบ มาในไลน์มาในไลน์

เราเห็นว่ากลุ่มนี้คือเล่นเยอะแต่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองเหรอ?
ไม่อันนี้อาจจะเป็นแบบโลกออนไลน์แบบว่า

อาจจะยังไม่ใช่แบบแอปแชทหรือเปล่า
เราเห็นอย่างเพื่อนเราบางคน สวัสดีวันจันทร์สวัสดีวัน
หลานเราบางคนสมมุติส่งอะไรผิดมายังอันเซ็นต์นะ
แต่คือไม่เอาป้าคือไม่อันเซ็นต์ทิ้งค้างไว้เลยนะ
ส่งอะไรผิดก็ไม่ขอโทษด้วยส่งยา

แต่บางทีข้อมูลมาเขาแชร์เขาก็ผิดจริง

เออแต่สุขภาพมาเยอะแล้วมาซ้ำมาซ้อนเรื่อย
ไม่ใช่มาสอนด้วยกินสมุนไพรทุกวันกูคงไตวายตายแล้วล่ะ
น้ำมะนาวเอ่ยกระชายเอ่ยอะไรแบบนี้นะคะ
บางทีก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะหรือเราทำหน้าที่ไม่ดีพอ
ในการเป็นกระบอกเสียงให้ประชาชนนะ
ว่าแบบนี่มันไม่ได้อันนี้มันได้หรืออะไรแบบนี้
กลุ่มอาชีพที่สนใจประเด็นข่าวปลอมมากที่สุด สาม อันดับค่ะ
ได้แก่กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มดิฉันเองนะคะ
ผู้สื่อข่าว ก็เราต้องหา ถูก

ตาเหลือกกันนะมิ้นนะ ใช่ หาข่าวแต่เราต้องเช็ค

จริงคือมันก็แบบเอออย่างทุกคนแข่งกันเร็วอะ
จนวันนี้ผู้บริหารแบบว่าคุณนิกเคยบอกว่าอย่าไปแข่งเร็ว
เอาแข่งชัวร์ดีกว่า วันนี้คือเออมันกลายเป็นแบบการนำเสนออะ จริงค่ะ

กลายเป็นว่ายิ่งมันมีออนไลน์พวกเราแข่งกันเร็วเว้ย

แชร์ไป ใช่คนตกหลุมพรางเรื่องนี้กันเยอะ
ก็นี่ไงลั่นกันตั้งไม่รู้กี่รอบ
ลั่นทวิตเตอร์เอ่ยลั่นแบบออนลงออนไลน์เอ่ย

ไทยรัฐเหรอคะบ้างค่ะออนไลน์บ้างแต่น้อย

มินไม่ค่อยลั่นจริงมินไม่ค่อยเล่นโซเชียลมินเล่นแต่ไอจี

แบบลงแล้วก็จบกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งวันนี้จริงนะมันในยุคที่ทุกคนเป็นสื่อมวลชนหมด
กลายเป็นว่าทุกคนเน้นเร็วก่อน
เร็วให้เร็วที่สุดเพราะว่าการนำเสนอข่าวคนแรกคือ
เลิศเท่ดีชนะ
แต่เขาบอกในปีหน้ามันจะเปลี่ยนใหม่แล้วนะ
คนที่มีความสุขสุดคือคนชนะนะ

คุณชนะหมายถึงว่าทำอะไรขอได้ที่หนึ่งอย่างนี้เหรอ?

คือปีนี้จะต้องชนะเร็ว
เหมือนยังไงอะเร่งรีบทุกอย่าง
ต้องไวที่สุดต้องไวที่สุดเป็นคนแรกมาอันดับหนึ่ง
ก็ใช่ไงแต่ปีหน้าน่ะเขาบอกปีหน้าเทรนด์ใหม่อะ
จะเปลี่ยนแบบประมาณว่าคนเราจะกลับมามีแบบ
จะตัดเรื่องอะไรขยะออกไปมากขึ้น
ถูกต้องแค่ทำให้ตัวเองมีความสุขในแต่ละวันถือว่าชนะแล้ว
ถามง่ายเอ้าลุงพลป้าแตนน่ะเราเสียเวลาไปกี่กี่วันในการติดตามลุงพลป้าแตน

แล้วถามว่าวันหนึ่งถ้าสมมุติมีข่าวลุงพลป้าแตนแค่ลุงพลกินกินน้ำพริกปลาทูคนยังติดตามเลยเอา
ลุงพลบ้านติดแอร์อันใหม่ยังมีคนติดตามเลยถามที่ชีวิตเราไปติดตามเขาทำไมก่อน

อาจจะเป็น เขาติดตามเดี๋ยวคุยกับเขาเขาไม่รู้เรื่องไง
ก็ใช่ไงเขาบอกเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยต้องแข่งกันเร็ว

ซึ่งถ้าอย่างนั้นนี่ไงคือคำว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนี่ไง

ส่วนอันดับสองนะคะก็คือกลุ่มผู้จัดการผู้บริหารแล้วก็ผู้ประกอบกิจการต่าง

เมื่อกี้แค่สนใจแต่กลุ่มที่ปฏิบัติคือแชร์เลย
กลุ่มที่แชร์ท็อปทรี อันดับแรก หน่วยเพชรทูล
อันดับแรกคือคุณครูและอาจารย์ค่ะ
ตามด้วยกลุ่มนักเรียนนักศึกษาแล้วก็ช่างภาพกับอาชีพวิศวกร
จริงเหรอ เอองง โดม โดมแชร์ fake news ด้วยเหรอ เฮ้ยมา ไงอะ

อะไรนะ

สวิตเกมวันนั้นที่ไปแกล้งพี่หนุ่มใช่ไหม

เพราะว่าก่อนสอนอาจจะต้องดูข้อมูลข่าวสาร

แต่เหมือนกันว่าเดี๋ยวคุยกับเด็กไม่รู้เรื่องเดี๋ยวแบบ อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถูกต้อง ก็เลยต้องแบบ

สนับสนุนการทำงานศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม
ในการที่จะสร้างการรับรู้แล้วก็แก้ไขข้อมูลให้มันถูกต้อง
ซึ่งงานเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่า

เขาจะมีการทำกิจกรรมให้ประชาชนมีส่วนร่วมด้วย
ตั้งแต่ระดับเยาวชนไปจนถึงเครือข่ายภาคประชาชน
เป้าหมายก็คือนักเรียนนักศึกษานั่นแหละค่ะ
อาจจะให้เป็นการประกวดคลิปวีดีโอสั้นสั่งการรับรู้รับมือกับข่าวปลอมอะไรแบบนี้
ก็จะเป็นทุนการศึกษาทีมละแปดหมื่นบาทนะคะ

เปิดรับผลงานช่วงมกราคมถึงมีนาคม
และจะประกาศผลพฤษภาคมนะคะ

เขาจะมีการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างรวมถึงทางทีวีด้วย

นักเรียนมัธยมสนใจก็
ลองแบบผลิตคลิปวิดีโอสร้างการรับรู้ กันได้
นะครับมีแนวทางพี่เชื่อว่าเด็กใหม่ตอนนี้เนี่ย
มีไอเดียแล้วก็มีคอนเทนต์ในการที่จะสร้างสรรค์สื่อแบบนี้
แล้วก็สามารถที่จะไปชิงรางวัลเชื่อได้เลยว่าน้องๆทำได้

ง่ายโคศกแถลงให้
เราแยกออกอันไหนเฟคนิวไม่ใช่เฟคนิวนะ
เวลาเรานำเสนอข่าวตอนบ่ายโฆษกประกาศอย่างหนึ่ง

เจ้าของกระทรวงหรือเป็นพูดอีกแบบนึง
บางทีก็อายเหมือนกันนะเวลาแบบว่าเมื่อวาน

เรียกว่าการอัปเดตข้อมูลมันมีต่อเนื่อง ก็ใช่ไงเพราะฉะนั้น
เขาว่าแต่ทุกวันเขาบอกปีหน้ามันไม่จำเป็นจะต้องเร็วแล้ว
เอาแบบนี้เอาเป็นว่าคือทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา

จะได้อัปเดตที่สุดว่าณตอนนี้เนี่ย
เรื่องราวไปถึงไหนมาตรการเป็นยังไงหรืออะไรแบบนี้นะคะ สด ข่าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ